ออกหมายเรียกคู่กรณีที่ขับรถเก๋งปาดหน้าจักรยานยนต์จนล้มนะคะ
แล้วก็ถือไม้กอล์ฟค่ะคุณผู้ชมไปไล่ตีนะคะ
ก็เรื่องนี้ต้องติดตามข่าวกันต่อค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกนพดลเพชรสุดนะคะ
เหตุรถเก๋งปาดหน้าจักรยานยนต์ก่อนที่คนขับจะลงไปไล่ตีคนขี่จักรยานยนต์ค่ะ
กล้องวงจรปิดของโชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่งริมถนนมิตรภาพ
ขอนแก่นอุดรธานีในเขตเทศบาลนครขอนแก่นจับภาพไว้ได้
ว่าคนขี่จักรยานยนต์เนี่ยคือนักเรียนนายสิบตำรวจปฏิพัฒน์คำอดุล

ส่วนคู่กรณีเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ คณะวิทยาการจัดการสาขาการจัดการกอล์ฟ
ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ซึ่งทางพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกไปแล้วสองครั้งนะคะ
ไปฟังเสียงของพันตำรวจเอกนพดลกันค่ะ
ก็สอบปากคำทางผู้เสียหายแล้วก็รู้ว่ารถเช็คทะเบียนรถแล้วเป็นของใคร
ออกหมายเรียกไปแล้วเดี๋ยวคงจะมาพบไม่กี่วัน
ด้านนักเรียนนายสิบตำรวจปฏิพัฒน์นะคะบอกว่า
หากคู่กรณีขอไกล่เกลี่ยยอมความกันว่าจะตกลงหรือเปล่าเนี่ย
ขึ้นอยู่กับว่าพ่อแม่จะจัดการยังไง
แต่ส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะยอมความนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ